ประเด็นเรื่องของธีราทรนะครับแน่นอนหลังจากที่ประกาศถอนตัวจากทีมชาติไทยไปเนื่องจากมาตรการในการกักตัวของญี่ปุ่นก็เข้มงวดนะครับในขาเข้าประเทศต้องกักตัว สิบสี่ วันอย่างที่เราทราบกันก็ส่งผลให้ไม่สามารถแข่งขันในศึกเจลีกได้ทันแล้วก็กระทบต่อการปรับสภาพร่างกายของเจ้าตัวด้วยการถอนตัวในครั้งนี้
ก็จะเป็นการติดทีมชาติอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับถ้าเขาผ่านการตัดตัว
เพราะมันเปลี่ยนรายชื่อได้ด้วย ยี่สิบสอง นัดนะครับในลีกสำหรับทางฉัตรมงคล สามเนี่ยมีสถาพรแดงศรีครับ
ซึ่งก็เล่นอยู่กับตราดก่อนที่จะย้ายไปหนองบัวพิชยะในฤดูการใหม่นะครับ
ปีแล้วนะครับเล่นไทยลีกยี่สิบแปดนัดนี่ก็เป็นหน้าใหม่ทีมชาติเหมือนกันนะครับ
เป็นจตุพัฒน์สัตธรรมจากการท่าเรือเด็กวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
ลงเล่นไทยลีกไปเก้านัดแล้วก็ยิงได้หนึ่งประตู
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยหลังจากที่ยืนยันผลการตรวจโควิดเป็นลบหมดนะครับ
ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็ได้กำหนดการในการเดินทางคือ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ
ไปให้หมดเลยนะครับรวมแล้วเนี่ยสามสิบเก้าคนผู้เล่นแล้วก็ไปบวกกับอีกสองคน
ก็คือชนะทิพย์แล้วก็ธนวัฒน์เป็นสี่สิบเอ็ดนะครับ
แล้วก็ฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับบอกว่าอนุญาตให้แต่ละทีมเนี่ยส่งรายชื่อนักเตะได้แบบนัดต่อนัด
คมในฝ่ายต่างประเทศเนี่ยก็มีการจองเรื่องของตัวเครื่องบินให้เรียบร้อยนะครับก็รอบุ๊กไฟล์ให้ชัดเจน
แล้วก็เจอกับทาจิกิสถาน ยี่สิบเก้า พฤษภาคมต่อไปครับ